ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมขยับมาใกล้
ได้เวลาเช็คราคาสินค้าในตลาดวันนี้กันแล้ว
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะ
หมูเนื้อแดงตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วหลายวันแล้วหลายสัปดาห์แล้ว

สะโพกไก่คงที่อยู่ที่เจ็ดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองค่ะ

หล่ำปลีเขียวสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาขึ้นมาแล้วห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ราคาสินค้าช่วงนี้อาจจะปรับขึ้นเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
ยังไงก็สู้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ